พาคุณผู้ชมไปหาของกินเช่นเคย
แต่ว่าเขาบอกว่ามันเป็นอาหารป่าที่เป็นสุดยอดเมนูของคนชอบทานอาหารป่าเลย

แต่ว่าช่วงนี้ราคามันแพงนิดนึง
มันแพงตลอดเวลาเลยนะ กิโลกรัมหนึ่งประมาณสักหกร้อยได้
เออคนชอบเนี่ยมันก็เอาไปต้มเอาไปทำอะไรหลากหลายเมนู
คุณต้มเกลืออย่างเดียวอร่อยมากอร่อยใช่ไหม
เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมมันออกแล้วนะ
นี่คือเห็ดเพาะหรือว่าเห็ดถอบคุณผู้ชมมีสองชื่อนะครับ
ออกมาเยอะเลยนะถูกนำไปวางขายในตลาดสดเทศบาลนครแม่สอดจังหวัดตาก
ซึ่งช่วงนี้เนี่ยเห็บเพาะเริ่มออกแล้วตามฤดูกาลนะหลังจากมีฝนตกในพื้นที่มันก็จะออกเยอะหน่อยนะครับ
นางพายสาแม่ค้าคนนี้อายุหกสิบหกปีแล้วก็บอกว่า เห็ดเพาะที่นำมาขายช่วงนี้เนี่ย
เป็นเห็ดรุ่นแรกแรกเพิ่งจะออกมาราคาก็เลยสูงกิโลกรัมละหกร้อยทีเดียวนะ
แต่ถ้าเกิดว่ามันออกมาเยอะมันมีในตลาดเยอะราคาก็ถูกลง
โดยเห็ดพออ่อนข้างในเต็มเนื้อสีขาวราคาจะสูงมาก
เพราะว่าพอไปปรุงอาหารแล้วเนี่ยมันจะมีความกรอบหอมรสชาติอร่อย
ซึ่งต่างจากเห็ดเพาะเนื้อในที่มันเป็นสีดำคือเป็นเห็ดแก่ง
อันนี้มันขาวไงมันก็จะราคาสูงมันคือมันสดอะนะ
ถ้ามันดำมันคือมันแก่เนื้อมันก็เหนียวไม่อร่อย
แล้วก็เห็ดเพาะที่นำเข้ามาจากฝั่งพม่าเองก็จะเป็นเห็ดแบบครั้งเก่าในดินตั้งแต่ปีที่แล้ว
มันก็ไม่อร่อยด้วยให้คุณผู้ชมเลือกซื้อที่มันข้างในขาวนะ

นอกจากนี้บริเวณริมถนนสายแม่สอดตาก
มีชาวบ้านนำเห็ดเพาะไปวางขายเยอะเลยครับ
สำหรับเห็ดเพาะนับเป็นสุดยอดอาหารป่า
ชาวบ้านเขาชอบกินกันมากที่สุดเลย

ผัดเอาไปต้มไปทำแกงคั่วก็ได้

คุณผู้ชมผ่านไปแถวนั้นก็แวะซื้อได้ช่วงนี้นะครับ